เขาปล่อยเอาไว้นะคะกับเพลงทิ้งไว้กลางทาง

เป็นชื่อเพลงว่าเท่าไหร่ก็ไม่จำค่ะ

งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะคาดหวังแบบ
ร้อยล้านวิวอีกครั้งหรือเปล่านะคะ

เพลงรักแบบให้กำลังใจครับ

เรามักจะโทษว่ามันเป็นเพราะความรัก

มันอาจจะไม่ได้ผิดที่เป็นเพราะความรักนะ

เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองดีเนี่ย
วันหนึ่งที่เราเจอคนที่โอเค

ฟังเพลงนี้ก็น่าจะได้กลับไปคิดถึง

จะสละโสดกับหวานใจแอร์โฮสเตจแล้ว

ก็พิธีมงคลสมรสครับผม

ส่วนพี่ป๊อปหลายคนก็จะถามเรื่องกับน้องเตยแหละค่ะ

แต่ว่าก็ยังดูแลกันเต็มที่เหมือนเดิมครับ
พี่ปั๊บหล่อขึ้นเอาจริงตั้งแต่มีแฟนเด็กเนี่ย

ว่าแฟนดูแลช่วยดูแลหรือเปล่าไง